เหตุการณ์นี้มีบางคนตั้งคำถามว่า
กฎหมายสามารถจะทำอะไรดำเนินการอะไรได้บ้างไหม

เราต้องเล่าถึงคนนี้อีกแล้วเหรอ
เพราะเดือนเสร็จเป็นข่าวอยู่เรื่อยล่าสุด

ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปดูกันหน่อยครับ นี่ครับ เจอ เจอพี่ เขา พอดีพอดีผมจะเก็บ ตุ๊กตาที่วัดนะครับ ผม ทำงานวัดใหญ่นะครับ นี่นี่ ไอ้ เคเคพ ลานเจอที่ วัดใหญ่นะครับ พ่อ แม่ พี่น้องคนไทยที่เคารพรักด้วย ความไม่ เข้าใจ ที่ว่า พี่เขาจะเอาตุ๊กตาไปตั้ง ข่มปู่ สิทธิชัยข่มพ่อ ท่านพ่อสิทธิชัย เชิญครับพี่ มหานรกสาธุ ห้ามเอาตุ๊กตา เอางี้ผมเก็บได้ไหม
ข่มขู่พ่อปูสิทธิชัยเด็ดขาด พี่คนละเรื่องคนละเรื่องกัน คนเก็บตุ๊กตางงเลยครับ

นี่เลื่อนชั้นให้ด้วยนะ
ปกติแล้วผู้ชายคนที่ใส่สูตรใส่หมวกสีดำ

เหตุการณ์เกิดขึ้น เย็น เมื่อวานนี้พี่ มิ้วคุณผู้ชมครับมหา นรก สาธุ
บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยครับ
ตั้งอยู่ภายในวัดใหญ่ชัยมงคลที่อายุทยาครับ

ห้ามนะใครเอาตุ๊กตาญี่ปุ่นมา

จะเข้าไปเก็บไปเคลียร์พื้นที่ตรงนั้น

เหตุการณ์ไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นสิครับ
ตรงนี้ก็ว่าคุยเหนื่อยแล้วนะ

เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับ
แต่ในนรกอเวจีตลอดมหากาลปวสานนิรันดรตลอดมหากาลปวสานนิรันดรบัด

จะอยู่แต่ในมหานรก

แล้วก็เหมือนพูดจาสาบแช่งใครก็ไม่รู้อะเนี่ยฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ของวัด
พี่พิรมอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวบอกว่า
อ้าวนี่เคร้อยล้านนี่นะ
เห็นอยู่แถวสารเจ้าพ่อสิทธิชัยเสร็จแล้ว
เขาไปรื้อตุ๊กตาที่ประชาชนเอามาถวาย
ตุ๊กตานางรำเทวดาอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นห้ามห้ามเลยนะ
ตัวพี่เองก็เลยเข้าไปช่วยห้ามครับ

จากศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยเดินไปนู่น

และสักพักกด หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ

แต่โดยดีโดยนั่งแท็กซี่ออกไปนะฮะ
บอกพี่มาอย่างนี้ไม่ถูก
แต่ให้ตำรวจมา

ก็คือตำรวจก็เชิญเขาออกเข้ามาแท็กซี่

ผมเจ้าที่วัดผมใส่เสื้อวัดผมก็บอกเขาอย่างนี้

เขาก็เดินไปนู่น รอบเจดีย์ไปนู่นไปไปรื้อของที่ทำงานผมอะ ไปเจดีย์เลย
ผมก็งงใครว่าลืมของผมวะ
คำถามคือว่าแล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อดีฮะ
ใช่คุณผู้ชมฝากถามน้องคิง
คือให้คุณผู้ชมได้ดูเพื่อจะได้ลองแสดงความคิดเห็นหน่อย
หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีคำแนะนำยังไง

ใช่ว่าจะดำเนินการอะไรกับเขาได้บ้าง
แล้วไม่รู้ว่าจะไปที่จังหวัดไหนต่อด้วยนะฮะ
สรุปมาให้แบบนี้แล้วครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
คำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องดูอะ
ก็ก่อนหน้านี้เขาไปอยู่หลายจุดหลาย จังหวัดเหลือเกินครับเอางี้
และถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นมา
หรือมีใครบาดเจ็บหรือตัวเขาบาดเจ็บ

คุณผู้ชมครับหลังจากศึกมาเมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหา

ตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่า
คุณเคร้อยล้านสวมสูตรสีน้ำตาลบุกไปที่

มีเหตุการณ์คดีกำนันนกเกิดขึ้น
ไปตะโกนต่อว่าต่อขานบิ๊กโจ๊กครับ
รองผบตรที่รับผิดชอบทำคดีในช่วงเวลานั้น
นี่นะจาก สามสิบเอ็ด สิงหาศึกปั๊บ เก้า กันยา
ไปที่นครปฐมตอนบวชน่าเห็นว่าอยู่ภาคใต้ใช่ไหมฮะ

อ้าวจากภาคใต้ขยับไปโผล่ที่นครปฐมครับ
เชิญให้ออกไปข้างนอกตอนที่กำลังต่อว่าต่อขานอยู่เพื่อ
เคลียร์พื้นที่และจัดการกับสถานการณ์
ถัดจากนั้นไม่กี่วัน สิบห้า กันยาครับ
เคร้อยล้านไปปรากฏตัวอยู่ที่ภาคเหนือครับ
ลานอนุสวรีครูบาศรีวิชัยที่เชียงใหม่
ขับเก๋งปาดไปปาดมา
จนมีเรื่องกับคู่กรณีที่ขี่มอเตอร์ไซค

แล้วก็โดนทำร้ายร่างกายด้วย
กลายเป็นว่าเจ้าตัวเรียกร้องให้ตำรวจเข้ามาจัดการ

เจ้าตัวหายไปจากพื้นที่ครับ

ใส่ชุดสูตรสีคล้ายเดิมเลย
รอบนี้ไปยืนโวยวายไลฟ์อยู่กลางถนนสุขุมวิท

ฝั่งขาเข้าพัทยาที่บังละมุงชนบุรี

ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบ

จันทบุรีและล่าสุดสี่ตุลามาโผล่ที่อายุทยา
และหลังจากนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนต่อฮะ
พอไปทำเรื่องวุ่นวายแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ไปอ้าวไม่เจอแล้วหายไปแล้วไม่รู้ไปไหน

อย่าเลยเดี๋ยวขอเล่าข่าวต่ออีกหน่อยดีกว่า